ชมนะโอ้โห มันไม่ใช่แค่มนุษย์โลกเท่านั้นนะที่ร้อนอบอ้าวกันอยู่ในขณะนี้
เหล่าบรรดาสิงสารสัตว์เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการในการคลายร้อนให้กับเหล่าบรรดาสิงสารสัตว
ในสวนสัตว์นะครับที่จังหวัดนครราชศรีมามาฝาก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

ครับโยนไปอีกตกนงตกน้ำก็เอามือกวักขึ้นมาคือลิงชิมแปนซี
พวกนี้นะบอกเลยมันฉลาดมาก เห็นไหมดูเออเอากิ่งไม้เคีย
เข้ามาแล้วก็ ปะโถ ไม่ธรรมดา หยิบกินเองอะ
แล้วทีนี้บางตัวนะมันเห็นเจ้าหน้าที่มันทำไงรู้ไหม

อันนี้เรื่องจริงคุณดูตามภาพไปเรื่อยคุณจะเห็น
ลิงมันกวักมือเรียกเจ้าหน้าที่บอกมามาโยนมาทางนี้

คือมันอยู่มันกวักมือเรียกจริง
ตกน้ำไม่เป็นไรหยิบเองได้
สุดยอดผมบอกแล้วว่าลิงที่นี่ฉลาด
นี่แหละครับบอกเลยนะว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้จริงนะ

ไม่ใช่แค่ลิงนะสัตว์ชนิดอื่นเหมือนกันที่เขาทำแบบนี้
ก็คือเอาผลไม้ไปแช่เย็นบ้าง

คุณดูวิธีการดูด น่ารัก

แนนด้าที่เชียงใหม่เขายังต้องให้แบบพวกหวานยงหวานเย็น

ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ
ในการช่วยดับร้อนให้กับเหล่าบรรดาสิงสารสัตว

คนเราเนี่ยเวลาร้อนก็ทนร้อนได้ระดับหนึ่ง
แต่สัตว์เนี่ยนะครับบางชนิดเขาทนร้อนได้ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป
เราถึงได้เห็นข่าวไงว่าช่วงนี้สูนักบ้างแมวบ้าง
เป็นฮีสโตรกอยู่ก็เสียชีวิตตายกันไป

อากาศร้อนนะสัตว์เขามีชีวิตมีหัวใจเหมือนกันเนาะ